ในที่สุดก็ได้มีการประกาศออกมาเป็นทางการแล้วนะครับ

เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาทีที่ผ่านมา
ว่าไทยได้รับการปรับยกระดับ
เฝ้าระวังในแถลงรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์
แต่ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็ยังคงเน้นว่า
ปัญหาการค้ามนุษย์ในอุตสาหกรรมประมงของไทย
เป็นหนึ่งในตัวอย่างการค้าธาตุในยุคใหม่นะครับ
โดยเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา

โดยในส่วนของประเทศไทยได้รับการปรับระดับขึ้นมา
ซึ่งหมายถึงรัฐบาลไม่สามารถทำตามมาตรฐานขั้นต่ำ

แต่ว่ามีความพยายามอย่างมีนัยยะสำคัญในการแก้ปัญหา
แสดงถึงความก้าวหน้าในการแก้ปัญหาค้ามนุษย์ของรัฐบาลไทย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมประมง
ซึ่งหมายถึงไม่มีความพยายามในการแก้ปัญหาค้ามนุษย์
ที่เป็นระดับต่ำที่สุดมาติดต่อกัน สอง ปีนะครับ
โดยรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ประจำปี สองพันห้าร้อย
เป็นการเก็บข้อมูลการแก้ปัญหาค้ามนุษย์ของรัฐบาลไทย
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพัน
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้า
ขณะเดียวกันการถูกจัดอยู่ในระดับเทียร์สองเฝ้าระวัง
เน้นย้ำให้เห็นปัญหาค้ามนุษย์ในไทย
ที่ยังเป็นปัญหาใหญ่และต้องการการแก้ไขเพิ่มเติม
ซึ่งรายงานก็ระบุนะครับว่าหน่วยงานต่างของรัฐบาลสหรัฐ
ยังคงพร้อมสนับสนุนและเป็นหุ้นส่วนกับภาครัฐ
และภาคประชาสังคมไทยในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ครับ
ในขณะที่ในงานเฉลิมฉลองวันชาติสหรัฐ
ซึ่งจัดขึ้นในคืนนี้
นายกลินเดวีสเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย
กล่าวถึงกรณีการเลื่อนอันดับด้านการค้ามนุษย์ของประเทศไทย
จากเทียร์สามขึ้นมาเป็นเทียร์สองเฝ้าระวังว่า
นี่นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับ
ซึ่งสะท้อนถึงความพยายามของรัฐบาลไทย
ในการจัดการปัญหาการค้ามนุษย์ตลอดช่วงปีที่ผ่านมา
จะเห็นได้จากการออกมาตรการและก็กฎหมายเพิ่มเติม
รวมถึงมีการตั้งองค์กรใหม่
เพื่อจัดการกับปัญหาการค้ามนุษย์มากขึ้น
โดยนายเดวีสยังได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย
ที่ทำงานร่วมกับสหรัฐในการขจัด ปัญหาการค้ามนุษยเดี๋ยว
อย่างใกล้ชิดรวมถึงองค์กรภาคประชาสังคม
ที่ทำงานอย่างมุมานะ
ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและไทยต่อจากนี้นะครับ
นายเดวีสก็ได้กล่าวแต่เพียงว่าเป็นเรื่องที่คนไทยต้องไปตัดสินใจกันเอง
พร้อมขอร้องว่าอย่านำเรื่องของการเลื่อนอันดับการค้ามนุษย์
โยงกับการเมืองในภูมิภาคทะเลจีนใต้
สำหรับการทำประชามติร่างรัฐมนูลในเดือนสิงหาคมนี้
นายเดวี่เคยกล่าวย้ำนะครับว่า
สหรัฐสนับสนุนเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเสมอมา
และหวังว่าประชาชนไทยจะสามารถถกเถียง
เรื่องการทำประชามติได้อย่างเสรี
เพื่อให้ประชาชนได้ตัดสินอนาคตของประเทศด้วยตัวเอง

สหรัฐไม่เห็นด้วยกับการใช้อำนาจสารทหาร
มาตัดสินคดีของพลเรือนครับ